คุณผู้ชมคะมาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกันบ้างค่ะ
เกิดขึ้นหลายกรณีเหลือเกินพาคุณผู้ชมไปไล่เลี่ยงกันเลยนะคะ
ที่ต่างจังหวัดไปดูกันที่หาดใหญ่กันก่อนนะคะ
หาดใหญ่เนี่ยเป็นกล้องวงจรปิดเขาจับภาพได้รถเก๋งค่ะ

สาเหตุก็เพราะว่ามีรถเก๋งคันหนึ่งที่อยู่ข้างหน้า

ชนท้ายต่อกันสี่คัน
ขณะที่อีกหนึ่งจังหวัดนะคะที่จังหวัดสุรินทร์

ขี่รถจักรยานยนต์กำลังจะกลับเข้าบ้านคุณผู้ชมดูนะ
เนี่ยกำลังจะเลี้ยวกลับกลับเข้าบ้าน
ปรากฏว่ามีรถเก่งคันหนึ่งขี่มาแล้วก็ชนเข้าแบบนี้เลย
แล้วก็มีรถเก๋งอีกคันนึงวิ่งตามมา
สุดท้ายผู้ชายคนนี้ก็ถูกรถเก่งที่ตามมาอีกคันนึงเนี่ยนะคะ
ทับไปอยู่ใต้ท้องรถ เสียชีวิต คา ที่ค่ะ เนี่ย ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
นาทีสุดท้ายก่อนที่นายเสน่ห์แย้มชูอายุหกสิบปีจะเสียชีวิต
โดยกล้องวงจรปิดบันทึกภาพได้ที่บริเวณสี่แยกเจแรน
ถนนสายสุรินลำดวนอำเภอเมืองสุรินทร์ค่ะ
คุณผู้ชมเห็นนะคะตามภาพเลยอะ
คือจังหวะชนก็มากันแบบรุนแรงแล้วจังหวะเหยียบซ้ำก็เบรกไม่ทันด้วยเนี่ยค่ะ

รถชนจนผู้ชายคนนี้เนี่ยกระเด็นลอยขึ้นไปแล้วก็ตกลงมาฟาดพื้นถนนอย่างรุนแรง
คือเรียกได้ว่าทั้งรถทั้งคนเนี่ยกระเด็นไปคนละทิศละทางเลยนะคะ
จากนั้นก็มีรถเก๋งสีขาวอีกคันขับมาอีกเลนเหยียบร่างซ้ำ
ก็ทำให้ร่างของนายเสน่ห์อยู่ใต้ท้องรถคันดังกล่าว
หลังเกิดเหตุอาสากู้ภัยก็ปั๊มหัวใจปั๊มอยู่เป็นเวลานาน ยี่สิบ นาที
พยายามจะยื้อชีวิตแต่ก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยวิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาช่วยติดตั้งสัญญาณไฟจราจรหน่อย
เพราะว่าบริเวณนี้เป็นทางเลี้ยวทางแยก
รถยนต์เนี่ยวิ่งมาด้วยความเร็วไม่ชะลอ
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุแบบนี้หลายครั้งแล้วค่ะ
ส่วนที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
วงจรปิดบริเวณป้อมรถไฟจับภาพนาทีที่รถยนต์สี่คัน
คุณผู้ชมดูอ้าวจอดปุ๊บไปเลยค่ะ
ครบเลยสี่คันรวดนะคะ
ชนกันตอนสิบโมงเช้าที่ผ่านมานี้เอง
บนถนนกาญจนวนิษฐ์ฝั่งขาเข้าอำเภอหาดใหญ่
ก่อนถึงทางผ่านข้ามรางรถไฟประมาณห้าสิบเมตรค่ะ

เจ้าหน้าที่รถไฟก็กำลังนำเครื่องกั้นลงมาปิดกั้นทางพอดี
รถเก๋งสีดำที่วิ่งตามมาก็เบรกตามในระยะกระชั้นชิด
คันแรกเบรกกันทันนะคะคันสีบรอนเบรกก่อนคันสีดำเบรกตามยังทันอยู่
แต่ปรากฏว่าคันหลังค่ะกระบะสี่ประตูสีบรอนเบรกไม่ทันค่ะ
กระบะเนี่ยชนท้ายคันดำก่อนแล้วคันที่วิ่งตามกระบะมาอีกทีนึงที่เป็นเก๋งสีดำ
ก็ชนท้ายกระบะต่ออีกรอบหนึ่งกลายเป็นโดมิโนเลยคราวนี้สี่คันรวดไปเลยนะคะ
แต่เคราะห์ดีค่ะคนขับรถทั้งสี่คันปลอดภัยบาดเจ็บจากแรงกระแทกเล็กน้อยเท่านั้นเอง
หลังเกิดเหตุพนักงานสอบสวนสภ.ทุ่งลุงแล้วก็บริษัทประกันภัยก็มาตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้ว
ดำเนินการทางคดีแล้วก็สอบสวนหาสาเหตุอุบัติเหตุนี้
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ไม่กระทบกับการรถไฟนะคะก็ยังคงวิ่งผ่านเส้นทางดังกล่าวได้ตามปกติค่ะ
ปิดท้ายมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดบึงกาฬกันหน่อยนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่วัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ไล่ทำร้ายกัน
สุดท้ายก็ถูกรถเก่งจนชนจนมีผู้เสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นบนถนนทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสองบึงกาฬบ้านแพง
บริเวณบ้านโชคอำนวยตำบลท่าดอกคำค่ะ
เหตุการณ์นี้ก็ทำให้นายอุเทนเข็มงามอายุสิบแปดปีเสียชีวิต
ในสภาพกระโหลกศีรษะเปิดสมองกระจายเกลื่อนถนน
ขาซ้ายหักผิดรูปสร้างความสลดหดหู่แก่ผู้พบเห็น
กู้ภัยก็ต้องนำผ้าขาวมาปิดร่างเอาไว้ค่ะ
ส่วนคนเจ็บอีกคนอายุสิบเจ็ดปี
กู้ชีพอบตท่าดอกคำก็นำส่งโรงพยาบาลบึงโขงหลง
มีอาการต้นขาด้านขวาหักนะคะ
สอบถามนายภักดีศรีดาน้อยอายุสี่สิบห้าปีเป็นคนขับรถเก่งก็เล่าว่า
เห็นกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ตีคู่กันมา
รถที่อยู่ด้านในพยายามใช้เท้าถีบรถที่อยู่เลนนอก

รถเสียหลักข้ามเลนพุ่งไปชนกับรถกระบะที่ขับอยู่ด้านหน้า
แล้วก็ถลายไปชนกับรถของเขาอะค่ะ
ซึ่งก็พยายามตั้งหลักแล้วพยายามหักหลบแล้วแต่เบรกไม่ทันค่ะ
แต่ก็ไม่พ้นก็เลยชนเข้ากับรถจักรยานยนต์คันนี้นะคะ
เบื้องต้นตำรวจเขาก็รวบรวมหลักฐานและจะสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
ส่วนศพผู้เสียชีวิตก็ได้มอบให้กู้ภัย
นำส่งญาติไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ